แล้วเวลาที่ตู้เย็นมันมีอาการเสีย
จะมีคนเข้ามาบอกว่าอยากซ่อมตู้เย็นไหม
ทุกอาการเดี๋ยวซ่อมให้ สามสิบ บาทแก้ได้ทุกอาการเลย
มาบอกกับชาวบ้านแบบนี้ชาวบ้านเห็นว่าถูกไง
ก็เลยอะตัดสินใจซ่อมแต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้ว
พอซ่อมเสร็จเนี่ยนะโดนเรียกเก็บเงินเนี่ยแพงกว่าเดิม
แล้วแถมตู้เย็นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ

ที่โคราชชาวบัวใหญ่เขาโดนกันคุณผู้ชม
อ่าเนี่ยเป็นคุณพี่ประสงค์นุสนทรา
เป็นชาวอำเภอบัวใหญ่ที่โคราช
ก็ร้องเรียนกับทีมข่าวมาค่ะบอกว่ามาช่วยฉันที
ตอนนี้นะพวกแก๊งมิจฉาชีพมากัน ห้าถึงหก คน
ขับรถกระบะมาไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเหมือนกัน
ขับสีขาวมาแล้วก็มาอ้างว่า
มาจากศูนย์บริการตู้เย็นยี่ห้อดัง
คือเหมือนกับจะมาให้บริการหลังการขายค่ะคุณผู้ชม

ยางขอบตู้เย็นของพี่เขาเนี่ยมันเสื่อมมัน ชำรุด ค่ะ
แล้วกลุ่มนี้แก๊งนี้เขาบอกว่า สามสิบ บาทค่าเปลี่ยน
เป็นของขวัญปีใหม่จากทางบริษัทไง
ใช่เนี่ยสามสิบบาทแก้ได้ทุกอาการ
ทีนี้ทางด้านของพี่ประสงค์เขาก็เห็นว่าเออก็ราคาไม่แพงเนอะ

ช่างก็ถอดขอบยางออก
ทีนี้พอถอดออกเสร็จปั๊บ
อ้าว นี่พี่ประสงค์มันไม่ใช่แค่ขอบยางนี่
แม่เหล็กขอบตู้เนี่ยมันชำรุดมันเสียด้วย

ทีนี้ค่ะพี่ประสงค์ก็เห็นว่าเออมันมันมันมันนอกเหนือข้อตกลงแล้วอะ

เพราะว่าตอนที่คิดราคาแล้วเนี่ย
ทางกลุ่มนี้แก๊งนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ประสงค์เนี่ยนะ
จะต้องเสียตังค์เพิ่มเป็นจำนวนเงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วเขาบอกว่าอ้าวฉันก็ไม่รู้นึกว่าสามสิบบาทไหน
บอกว่าแก้ได้ทุกอาการไงงั้นไปตกลงที่บ้านผู้ใหญ่บ้านไหมล่ะ
ทีนี้พอไปตกลงที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ทางช่างลดราคาให้เหลือสองร้อยบาท

ก็คิดว่าตู้เย็นมันจะเย็นปิดสนิทดี
เปล่าคุณผู้ชมปรากฏว่าพอเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ยางขอบตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพ

ตู้เย็นก็ไม่เย็นนะคะน้ำ แข็งละลายหมดเลย ครับ
เอาฟังเสียงพี่ประสงค์หน่อยนะคะ
ยนนี่สิเอาสามสิบบาท เอาคือเอาถือแท้สามสิบบาท เอาถือละของของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้ามาดูแลลูก
แล้วมันบางเพราะแม่นว่าอยากจ่ายแต่เว้ากันนี่ว่าตั้งแต่ลูกยาง
แผ่นเหล็กอยู่ในหันแม่เหล็กดืดดุงดึงดูที่ในนี้

นี่นี่ขนาดว่าไปตกลงกันแล้วก็จ่ายสองร้อยแล้วนะ

คุณยายทองดีคุณาพรมค่ะเป็นผู้เสียหายอีกคนนึง
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าเนี่ย
มีกลุ่มเหมือนกับกลุ่มช่างเนี่ยมาที่บ้าน

ยายก็เออเข้ามาจะซื้อเหรอมาดูในบ้านเลย
เพราะว่าที่บ้านยายเนี่ยเพิ่งซื้อตู้เย็นมาใหม่ไง

ยายตู้เย็นยังใช้ได้อยู่เลย
เปลี่ยนแค่ยางขอบตู้ก็พอไม่ต้องขายหรอกยาย

พอบอกแบบนี้ปุ๊บยายก็เออราคามันไม่แพงเว้ย

ช่างคิดราคาเพิ่มมาค่ะคุณ

จ่ายตังค์มา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ยายบอกว่าอุ๊ยมันแพงไปอะ
แล้วช่างเขาก็โน้มน้าวพูดจาสารพัด
คุณยายต้องควักกระเป๋าจ่ายตังค์ให้ค่ะ

เขียนตู้เย็นใหม่มันคือมีอยู่

ป๊าดเพียงเอาหลายแต่คือว่าว่าคือว่าสามสิบบาท
มันแต่งอะไรอย่างยาย

จ่ายเงินบ่มีก็มาหาน้ำพอไป

โกรธคนที่ชอบมาหลอกลวงชาวบ้านตาดำ

คือตู้เย็นมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยอะค่ะ

ชาวบ้านเขาก็บอกว่าพวกเราโดนหลอกมาแล้ว

ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้

ตามจับตัวไอ้กลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้
คือตอนนี้ข้อมูลที่เรารู้ เรารู้ว่าเขามากัน ห้าถึงหก คนครับ

ไม่รู้ยี่ห้อแต่เป็นกระบะคันสีขาว

หรือว่าแจ้งตำรวจในพื้นที่ของบัวใหญ่ที่นครราชศรีมาก็ได้

รถปลดทุกข์แล้วกันให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก นะครับ
เพราะว่าโอ้โหชาวบ้านในต่างจังหวัดมักจะถูกหลอกอะไรบ้างล่ะเนี่ยคุณ
หลอกขายของ ให้คุณป้าคุณยายคุณตาที่อยู่บ้านคนเดียว เออ
หลอกให้ไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร

แล้วแบบนี้ลูกหลานดูแล้วก็ไปบอกปู่ย่าตายายนะ
ว่าถ้า เกิดแบบ นี้ให้มาปรึกษาก่อนมาถามก่อนก็ได้เตือนภัยกันไว้

วันนี้เสาร์อาทิตย์อย่าเพิ่งโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก เนี่ย ครับ

แต่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้ เราเปิดทำการฟ้าผ่านทาง Facebook ค่ะ ครับ อะ ใช่ครับ
รถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีส่งเรื่องมาได้ตลอดเวลา
ใช่ครับเรื่องร้องทุกข์ต่างนะครับ